ข่าวต่อไปอยากให้ดูคุณผู้ชมฮะเหมือนในหนังเลย
ชุดสืบปฐุมธานีเข้าไปในโรงแรมบอกโรงแรมปิดไฟ
จะมาจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดไหวตัวทันฮะ
เข้ามาเข้ามา ไปเข้าไปเข้าไป มาแล้ว

นั่นแหละครับคนร้ายไหวตัวหนีไปแล้ว
นะครับตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดปฐุมธานีครับ
นำกำลังบุกเข้าไปในโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แต่คนร้ายคือนายอาทิตย์ผายรัศมีอายุสามสิบห้าปีไหวตัวครับ
กระโดดขึ้นรถเก๋งฮะสีดำ
พยายามจะขับหนีแต่ตำรวจยิงสกัดเอาไว้แต่มันไม่เป็นผล
แล้วก็ยังชิงรถกระบะของชาวบ้านหนีต่อฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
โรงแรมนี้ไปเจอกับนางสาวอูมเขาเป็นพนักงานโรงแรม
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุนะที่ผมบอกเหมือนในหนัง
มีตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาบอกดับไฟ
จะจับผู้ต้องหาคดียาเสพติด
จากนั้นก็เข้าไปเจรจาอยู่หน้าห้องหมายเลขสิบห้าที่คนร้ายอยู่
ตะโกนบอกโจโจ้มีอะไรก็ออกมาคุยกันดี
แป๊บนึงนะคะนี่พี่ตินะ ใช่อันนี้พี่ติไม่ใช่คนร้ายนะครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะ
แต่คนร้ายไม่เปิดพอบอกโจโจ้มีอะไรกันออกมาคนร้ายไม่เปิด
ไม่เปิดสักพักมีเสียงผู้หญิงนะฮะที่ถูกจับเป็นตัวประกันตะโกนบอกอย่ายิงอย่ายิง อ๋อ
จากนั้นคนร้ายก็พาผู้หญิงคนดังกล่าวขึ้นรถไป
ขับฝ่าวงล้อมของตำรวจฟู้ออกไปแบบเมื่อกี้นี้
เหตุการณ์นี้นะครับโอ้โหแม่บ้านบอกตกใจมากอะ
ไม่คิดว่าจะมีการยิงกันแบบนี้เหมือนในหนังเลย
ล่ะ

ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอะค่ะได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าถอยถอยอย่างนี้ค่ะ
เหมือนผู้หญิงจะขึ้นรถกับคนร้ายไปอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบเกิดการยิงกันขึ้นนะคะ
รอบแรกก็หลายนัดอยู่อะค่ะ ประมาณสิบยี่สิบนัดได้อะ
ไม่เคยเจอค่ะเหมือนในหนังอะค่ะ
เสียงปืนดังลั่นเยอะมากเลยค่ะ

เอาเราไปดูคลิปหน้ารถกระบะกันบ้าง
เป็นกล้องหน้ารถกระบะคันที่นายอาทิตย์เนี่ยชิงมาจากชาวบ้าน
โอ้ชิงรถกระบะมามีกล้องอะนะ
ทำให้เราเห็นช่วงที่ขับหนีตำรวจ

บอกเขาว่าบอกว่าเขาถูกยิงที่ขานะ
แล้วบอกกับผู้หญิงบอกอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก

ตกลงเป็นเป็นตัวประกันป่ะ

อยู่วงการนี้เป็นโจรก็ต้องรักโจรเข้าใจเปล่า

ในอาทิตย์เนี่ยขับรถไปที่อู่ซ่อมรถนะครับ
แห่งหนึ่งที่ธัญบุรีปฐุมธานีนั่นแหละ
ทะเบียนเก้ากไก่นสามหกห้าสามกรุงเทพมหานคร

จะเห็นว่านายอาทิตย์นะฮะดูนะฮะ
สวมเสื้อสีแดงเดินขากระเพลกกระเพลกไป
นี่แหละครับเราชี้ลูกศรให้ดูอยู่

ส่วนผู้หญิงก็ขับรถกระบะตามออกไป
มันยังไงล่ะเนี่ยนะฮะ
คือเราไปที่อู่ซ่อมรถแห่งนี้ไปสอบ

ไปเจอกับผู้ชายคนที่ช่วยโบกรถให้นายอาทิตย์
เล่าบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับคนร้ายมาก่อนนะ
แต่เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนอาทิตย์เข้ามาที่อู่นะครับ
เพื่อซ่อมนะฮะซ่อมเครื่องอะเครื่องรถอะ
อู่คิดราคาค่าซ่อมสามหมื่นหกกระทั่งวันเกิดเหตุ
นายวิทยาขับรถกระบะมากับผู้หญิงนะฮะ

โดยไม่ได้แสดงท่าทางท่าทีพิรุธอะไร

ขอโทษนะฮะไม่ใช่วิทยานะอาทิตย์นะอาทิตย์นะ
อาทิตย์เนี่ยมาเอารถนะครับ

ตกลงเป็นตัวประกันนะฮะหรือว่ารู้จักกันนะครับ

ก็จอดก็ลงมาจากรถก็ ท่าทางปกติ ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ก็ขับรถออกไปเลยครับ
เห็นการมาโบกรถโบกรถให้อันนี้
ได้รู้จักกันบางคนก็สงสัยว่า
รู้จักอะไรจริงเขาเป็นไง

แต่ตอนเขาออกไปเราเห็นไหมเขาเลี้ยวซ้ายออกไปแบบนี้

ไปถึงไปเจอนางสมปองเชษพาณิชย์อายุห้าสิบสามปี
ถ้านับศักดิ์กันก็เป็นน้า
เปิดเผยว่าโจ้เนี่ยโจ้คนร้ายเนี่ยนะ

ไปอยู่กับพ่อแม่ที่กรุงเทพนู่นนะครับ
นิสัยของโจ้นะนะฮะหรืออาทิตย์เนี่ยเป็นคนใจร้อน
แล้วก็ยอมรับแหละว่ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เคยถูกจับเข้าเรือนจำมาแล้วสองครั้งเพิ่งจะพ้นโทษออกมา
ตอนนี้เป็นห่วงนะมอบตัวดีกว่านะเดี๋ยวตำรวจเขาจะวิสามันนะ
อยู่กับพ่อกับแม่เขาแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยไง ใช่ไหมล่ะ เท่าที่รู้เขานี่คือมีประวัติยุ่งเกี่ยว อ๋อใช่ใช่เขาก็พวกยาบ้าอะไรพวกนี้แหละอยากให้เขามอบตัวมันไงมันก็ติดคุกก็มันยังมีวันออกใช่ไหมล่ะ
แต่ถ้าไม่มอบตัวเนี่ยมันโอกาสที่รอดยากไง

ทีมข่าวพยายามติดต่อไปที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ถามความคืบหน้าเบื้องต้นก็ตำรวจบอกขอยังไม่เปิดเผยข้อมูลนะ
ระบุเพียงว่าตอนนี้จัดกำลังตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
เร่งไล่ล่าตัวนายอาทิตย์แล้วนะฮะ